ไปดูอุบัติเหตุของเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพู
ที่สรุปแล้วได้มีผลสรุปเรื่องของอาการบาดเจ็บของท่านออกมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีคลิปออกมาให้ดูด้วยถึงวินาทีเกิดอุบัติเหตุ
คือต้องบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุสลดเพราะว่าคู่กรณีเนี่ย
คุณผู้ชมดูคลิปสิคะเนี่ยเป็นนาทีพุ่งชนคือมาเร็วมากอะค่ะ
คือรถกระบะก็กลับรถกระทันหัน รถตู้ของท่านเจ้าคุณอลงกฎก็ขับมาค่อนข้างเร็ว ใช่
ตามคลิปภาพในกล้องวงจรปิดตามนี้นะคะ คือเบรกไม่ทันเลยอะค่ะ
เนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะเป็นคลิปประมาณตอนทุ่มครึ่ง
ช่วงจังหวะเกิดเหตุพอดีเลยอย่างที่คุณเขมมาสอนบอกว่ารถกระบะเนี่ย
กลับรถแต่ว่าเหมือนไม่ได้ดูค่ะว่ารถทางตรงมาหรือเปล่า
กลายเป็นการกลับรถตัดหน้ารถโฟลกของเจ้าคุณอลงกฎ
ชนกันอย่างจังแบบนั้นบนถนนพะหนโยธิน
ในตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะคะ
คนขับกระบะและผู้โดยสารที่เขาเป็นคู่รักกัน

คือเป็นการผูกข้อไม้ข้อมือกัน

แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธีวิวาแล้วอะค่ะ
เสียชีวิตไปพร้อมกันทั้งคู่เลย
คือนายสุนทรแสนอภัยวัยห้าสิบสี่ปี
แล้วก็นางระอุ่นปัญญาวัยสี่สิบสี่ปีค่ะ
ส่วนฝั่งรถโฟลตู้ก็คือรถของเจ้าคุณอลงกฎนะคะ
พระวิสุทธิประชานาศติกขปัญโย

ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันแน่นอนค่ะ

ก็เป็นสถานที่ตั้งมูลนิธิธรรมรักษ์นิเวศ

ใช่ค่ะซึ่งในรถเนี่ยก็มีทั้งเจ้าอาวาสใช่ไหมคะเจ้าคุณอลงกฎ

คนขับกับลูกศิษย์ก็บาดเจ็บกันเล็กน้อย
ส่วนเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะสะโพกร้าว
สายวันนี้ค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐานลบบุรี
พร้อมด้วยตำรวจสพโคกสำรงก็ลงพื้นที่สอบถามคนเห็นเหตุการณ์
แล้วก็ดูที่เกิดเหตุเพื่อเก็บข้อมูลเป็นหลักฐานประกอบคดีค่ะ
เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยโคกสำโรงพร้อมกับญาติเนี่ย
ได้นำศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ตั้งบำเพ็ญกุศลก็ถือว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
เจ้าคุณอลงกฎเองหลังจากที่บาดเจ็บ
อุบัติเหตุครั้งนี้ก็ได้เปิดใจครั้งแรกหลังผ่าตัดแล้ว
ขอบใจญาติโยมทุกคนที่มาเยี่ยมแล้วก็เป็นห่วง

กำชับแน่นหนาเลยว่าให้ทางวัดเนี่ยไปดูแล
แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ค่ะ แต่ก็ ไม่พ้น ซึ่งรถก็ชน รถปิกอัพ ทำให้ รถคันดังกล่าว
มีผู้เสียชีวิตสองคน ทางวัดเราก็ไปดูแลไปช่วยเหลือเต็มที่นะครับช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือลูกๆครับ นะซึ่งนี้ก็ฝากญาติโยมด้วยว่า หลวงพ่อก็ได้ มอบหมายภารกิจให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ของจังหวัดลพบุรี
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาไปช่วยกันงานเต็มที่แล้ว

สำหรับอาการอาภาษณ์ของท่านเจ้าคุณอลงกฎ
เขาบอกว่าทางเจ้าของไข้ในแพทย์
วรวัตรแก้ววิเชียนศัลยแพทย์
ก็ได้มีการออกมาแถลงร่วมกับนายแพทย์สาธารณสุข
จังหวัดลบบุรีแล้วก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายมหาราชด้วย
ผลจากการเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์ค่ะ
สมองกระโหลกศีรษะแล้วก็กระดูกส่วนคอ
มีเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าประเมินอาการแล้วยังไม่ต้องผ่าตัด
ให้ยาป้องกันการชักแล้วก็ต้องสังเกตอาการทางระบบประสาทอย่างใกล้ชิด ส่วนการเอ็กซเรย์กระดูกสะโพกค่ะพบกระดูกสะโพกด้านขวาหักก็มีการผ่าตัดใส่เหล็กดามกระดูกเรียบร้อยแล้ว
รวมถึงบาดแผลฉีกขาดที่บริเวณใต้เข่าด้านขวา
มันลึกลงไปถึงชั้นกล้ามเนื้อความยาวประมาณสิบเซนติเมตร
ก็มีการผ่าตัดตกแต่งบาดแผลเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทางทีมแพทย์สั่งงดเยี่ยม
แล้วก็ให้งดกิจนิมนต์สามเดือนด้วย
เพราะว่าต้องมีการติดตามและประเมินภาวะเลือดออกในสมองอย่างใกล้ชิด
โรงพยาบาลก็เลยมีการตั้งโต๊ะให้บรรดาศิษยานุสิต
ลงชื่อเข้าเยี่ยมที่หน้าห้องแทนนะคะ
หลายคนสงสัยว่า
เจ้าคุณอลงกฎคล้องพระหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพกติดตัวหรือเปล่า
เพราะว่าจริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เจ้าคุณอลงกฎประสบอุบัติเหตุ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะย้อนไปเลยอะ
ไปก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสัก
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
หลวงพ่ออลงกฎเคยสะโพกหักมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นอุบัติเหตุเหมือนกัน
ครั้งนั้นก็มีผู้เสียชีวิตเหมือนกันแต่ว่าครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ใช่ค่ะแล้วก็มาเกิดขึ้นครั้งนี้อีกนะคะ
พอถามไปค่ะ เจ้าคุณอลงกฎก็บอกว่าไม่ได้มีเครื่องรางของขลังอะไรติดตัวเลย
ก็มีแค่สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวแล้วก็ยาที่พกในย่ามสะพายเท่านั้นแหละ
เจ้าคุณอลงกฎเนี่ยเป็นพระนักปฏิบัติไม่ได้เป็นสายเครื่องรางของขลังอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาถามหรอกว่ามีเครื่องรางมีอะไรของดีติดตัว
ท่านบอกว่าสาเหตุที่ท่านรอดชีวิตเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องราง
แต่เป็นคนค่ะคนขับรถนั่นแหละที่มีสติพยายามจะชะลอรถ
เพื่อให้รถนั้นชนเบาที่สุด ก็ต้องเป็นความโชคดีด้วย
ท่านก็คาดเข็มขัดนิรภัยในรถตัวเลยไม่กระแทก

ค่ะท่านก็ต้องงดกิจนิมนต์เหมือนที่คุณอรัชพรบอกไป
ตามคุณหมอสั่งก็คืออย่างน้อย๓เดือน
ท่านบอกว่าตอนนี้ก็เป็นห่วงนะคะทั้งผู้ป่วยทั้งเด็กที่หลวงพ่อต้องดูแลอยู่
ที่วัดพระบาทน้ำผู้หนึ่งและสองหลวงพ่อยังบาดเจ็บยังเสียขวัญอยู่
แต่ก็เป็นห่วงคนที่อยู่ในความดูแล
เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นลักษณะที่ว่ารถตู้ของหลวงพ่ออลงกฎ
ขับมาจากอำเภอโคกสำโรงมุ่งหน้าอำเภอเมือง
รถกระบะคู่กรณีจอดซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถตู้ขับมาด้วยความเร็ว
ก็เลยไม่สามารถหยุดรถหรือเบรกได้ทัน
พุ่งชนเสียงดังสนั่นเลยนะคะรถสองคันพังยับเยิน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับร้านขายอาหารตามสั่ง
ที่ผู้เสียชีวิตที่อยู่ในรถกระบะทั้งคู่เขาแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
ซื้อเสร็จกลับรถแล้วรถชนปั้งเลยเนี่ยค่ะ
นางสายรุ้งใจกระสันแม่ค้าที่หน้าทางเข้าวัดเขาวงพระจันทร์
เล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนที่รถกระบะจะประสบอุบัติเหตุ
รถตู้ของหลวงพ่ออลงกฎพุ่งชนเนี่ยค่ะ
สองคนนี้ชายหญิงคู่นี้นางระอุ่นกับนายสุนทร
ซื้อกับข้าวซื้อเครื่องดื่มยังชวนคุยกันอยู่เลย
ยังบอกแม่ค้าเลยว่าโอ๊ยเมื่อสิบหกกันยายน
ถูกลอตเตอรี่ได้หลายพันเลยไปซื้อสร้อยคอทองคำมา
ก็ถามไทยสารทุกข์สุขดิบกันนะคะสักพักหนึ่งก็ขึ้นรถ
ขึ้นรถไปเสร็จเคลื่อนตัวรถเคลื่อนตัวไปได้ไม่ถึงสิบวินาทีคุณผู้ชม
รถตู้พุ่งมาชนเลยแม่ค้าบอกว่าช็อกมากตกใจมาก
เพราะนางระอุ่นและนายสุนทรเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรก็คุยกันธรรมดาเนี่ยก็มาปกติก็คุยกับแกอย่างนี้ประจำอะ
ก็ยังไม่คิดไม่ฝันว่าเออก็พอแกซื้อเสร็จ
แกก็ไม่อยากกลับหรอกแต่แฟนแกน่ะเรียก
แกก็อยากคุยเล่นไปกันอย่างนี้คุยแห่กันเล่นกันไปกันมาอย่างนี้
เสียงแกเบิ้ลรถเหยียบคันเร่งอะเสียงแกเหยียบคันเร่งบึ้นบึ้นบึ้น
แล้วก็เห็นหันไปก็หันแกหักรถออกไปก็เสียงมันตู้มเลยอย่างเงี้ย
ก็ตกใจว่าเอาแล้วว่าแล้วนึกในใจอยู่
มันตั้งแต่มีสี่เลนเนี่ยมันก็จะเร็วหน่อยอะ เร็ว ค่ะ ก็คือเร็วมากเลย เร็วมาก
ยังบอกอยู่ว่าทำไมขับเร็วกันจังน่ากลัว
บางทีเราจะข้ามถนนเราก็ยังกลัวเลย
ทางฝั่งของผู้เสียชีวิตทั้งนายสุนทรและนางระอุ่น
ก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ทั้งคู่ออกมาซื้อกับข้าวซื้อเครื่องดื่ม
มาซื้อกับข้าวและเครื่องดื่มก็เพราะว่าจะกลับไปทำพิธี
ผูกข้อไม้ข้อมืออยู่กินกันฉันสามีภรรยา ค่ะ
กำลังจะได้อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยากำลังจะผูกข้อไม้ข้อมือกัน
ไม่คาดคิดจริงนะคะ มาถูกรถชนแล้วก็เสียชีวิตซะก่อน
แม่ของนางระอุ่นค่ะคุณแม่ประนอมปัญญาอายุหกสิบเจ็ดปี
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าชีวิตของลูกสาวน่าสงสารมากเหมือนคนไม่มีบุญวาสนาค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่านางระอุ่นเนี่ย
มีอาชีพรับจ้างปลูกผักทำไร่ทำนา
ก่อนหน้านี้มีสามีแต่งงานกันมีลูกด้วยกันสองคน
แล้วจับได้ว่าสามีมีผู้หญิงคนอื่นก็เลิกกันไปเมื่อสิบห้าปีก่อน
ต่อมานางระอุ่นก็มาชอบพอคบหากับผู้ชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน
แต่งงานอยู่กินด้วยกันไม่นานสามีก็มาเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
และล่าสุดนางระอุ่นก็มารู้จักกับนายสุนทรเนี่ยแหละค่ะ
ทั้งคู่เพิ่งคบหาดูใจกันแบบจริงจริงจังจังได้ห้าวันโอ้โห
แต่ทั้งคู่ตกลงกันว่าเรามาอยู่กินกันฉันสามีภรรยาเถอะ
ตกลงกันช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนน่ะ
จนคืนที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะทั้งสองครอบครัวก็เลยบอกว่าอะ
งั้นนัดกันนะมาทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันนะ
จะได้มีชีวิตคู่ที่ดีทั้งคู่ก็เลยไปซื้ออาหารเครื่องดื่มไง
มาฉลองหลังทำพิธีเสร็จแต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุเศร้าซะก่อน
บางทีอันตายก่อนพี่ก็ได้มันว่าอย่างนี้ แล้วอุ่นเนี่ย
เอามากินเอามากินผูกแขนกันไง ส่วนอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ทั้งสองครอบครัวผู้เสียชีวิตเองก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร
เชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นอุบัติเหตุจริงจริงและสำหรับเรื่องการชดใช้เนี่ยค่ะ
สองครอบครัวบอกว่าถือเป็นบุญบรมีที่เจ้าคุณอลงกฎ
นุเคราะห์ครอบครัวในการเป็นธุระจัดหาวัดประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
แล้วก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด อีกทั้งหลวงพ่อก็ฝากลูกศิษย์มาบอกด้วยว่า
ถ้าหายออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่เนี่ยจะมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งด้วย
แต่ในแง่ของทางคดีความนะคะตำรวจสพโคกสำโรงบอกว่ายังสรุปไม่ได้ค่ะ
ว่าใครถูกใครผิดเพราะพนักงานสอบสวนต้องรอผลตรวจเลือดของนายสุนทร
คนขับรถกระบะที่เสียชีวิตก่อนว่ามีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายหรือเปล่า
ส่วนจุดที่เกิดอุบัติเหตุถ้ามองในมุมข้อกฎหมายเนี่ยนะคะ
จุดที่รถของนายสุนทรขับข้ามเลนมาเพื่อกลับรถเนี่ยมันไม่ใช่ที่กลับรถอยู่แล้วด้วย
สังเกตจากเส้นแบ่งเลนถนนที่มันเป็นสีเหลืองขีดทึบยาวอะค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวของนายสุนทรก็นำศพนายสุนทรประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดวังขอนคว่างนะคะนี่ค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวก็บอกว่าตกใจมาก เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วเกินกว่าจะยอมรับได้
เพราะว่าภาพที่คนในครอบครัวเขาเห็นคือทั้งคู่ยังหัวเราะกันมีความสุขกัน
กำลังจะผูกข้อไม้ข้อมือกันอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะคะน้องสาวของนายสุนทรค่ะ
พักนึงยังรถยังไม่ได้จอดกับที่ มีคนส่งข่าวแล้วว่าเป็นรถลุงชอนก็ถอยออกมาดูกัน แปลว่าเราขับรถผ่าน ผ่านแต่ไม่ได้จอดรถมันเยอะมองมันมืด ไม่รู้ว่าเป็นรถใคร พอมาถึงบ้านแล้วก็บอกว่าเขาบอกว่าเป็นลุงชอนก็เลยขับรถออกไปดูกันมีแต่บอกกับเขาว่าจะไปขอผู้หญิงคนนี้บอกกับทางฝ่ายแม่ผู้หญิง
ก็เพิ่งรู้จากวันนี้ที่ว่าเขาบอกว่าแม่ผู้หญิงเขาก็จะทำกับข้าวรออะไรอย่างนั้น
กว่าปีแล้วมีลูกสองคนผู้หญิงทั้งคู่
มากก็เสียใจ ไม่ได้ล่ำลาอะไรเลย
แล้วพี่ชายเป็นคนดีมากเลยนะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ส่วนหลวงพ่ออลงกฎตอนนี้ก็มีศิษยานุสิตลูกศิษย์ลูกหา
ก็ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจหลวงพ่อกันเยอะมากนะคะ
ก็อย่างที่คุณหมอแจ้งเอาไว้นะคะมีการตั้งโต๊ะให้เหมือนกับว่าลงทะเบียนเยี่ยมที่หน้าห้องแล้ว

ทีนี้คุณผู้ชมคะ ไปดูเหตุการณ์